ตามกันต่อสำหรับกรณีเทพบุตรโซโลนะคะ คือเรื่องนี้เนี่ย
เป็นการขยายผลมาจากที่มีคลิปหลุดออกมาว่ามีวัยรุ่นประมาณ สามถึงสี่ คน
แล้วมีผู้หญิงด้วยรุมทำร้ายร่างกายนายเรส
วัยรุ่นวัยสิบเจ็ดปีจนตายคาคลิปค่ะพอสืบสาวราวเรื่องไป
ปรากฏว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพราะว่านายเรสคนนี้เบี้ยวค่ายาเสพติด
ก็ขยายผลเครือข่ายไปไปเจอว่าเป็นเครือข่ายของเทพบุตรโซโล
พลตำรวจเอกรุ่งโรจน์แสงคล้ามรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็บอกเลยนะคะว่า
หลังจากที่ไปสืบสวนขยายผลเครือข่ายยาเสพติดแก๊งเทพบุตรโซโล
ซึ่งเป็นคนว่าจ้างให้ลูกน้องไปทำร้ายร่างกายในเรสจนเสียชีวิต
คาสนามฟุตบอลในพื้นที่สภ.บ้านเป็ดจังหวัดขอนแก่นเนี่ยนะคะ
ล่าสุดขอเปิดเผยชื่อจริงเลยก็แล้วกัน
ชื่อของเทพบุตรโซโลจริงก็คือนายปัณวิทย์ประทุมอายุสามสิบปีค่ะ
หน้าตาเป็นแบบนี้นะ หรือเขาเรียกกันว่าโกแก่
ตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานขอสารออกหมายจับแล้วนะคะ อืม
สืบสวนมาพบว่านายปัณวิทย์คนนี้เนี่ยนะคะ มีพวกก็คือนายสุวิทย์อินทศร
นายชาติชายพิมพ์บุตร นายเจริญวุฒิชนะรัญชัยพัฒน์
เป็นผู้ใช้งานเฟซบุ๊กสี่คนเป็นเครือข่ายแก๊งที่ชื่อว่ามันทุกเม็ด
ขายยาผ่านเฟซบุ๊กค่ะ ซึ่ง เฟซบุ๊ก ที่สี่คนนี้ใช้ร่วมกันก็คือเทพบุตรโซโลนี่แหละ
ขายยากันมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะโดยมีการสั่งการมาจากประเทศเมียนมาร์
และมีผู้ประสานงานอีกสามคนตอนนี้ตำรวจรู้ตัวหมดแล้วค่ะ
อยู่ระหว่างติดตามตัว สำหรับคลิปการทำร้ายร่างกายเครือข่ายเทพโซโล
ที่มีคนแจ้งเบาะแสมาทางเพจไทยรัฐแล้วก็ตำรวจเนี่ย
ตามจับตัวผู้ต้องหามาหมดแล้วนะคะก็คือ
นายนัทธวุฒิบุญทองหรือต้นอายุ ยี่สิบสี่ ปี นายธวัชชัยเมธากุลหรือรานวัย สามสิบ ปี
แล้วก็นายวินัยเชียงบุญมีหรือเจนวัยยี่สิบห้าปีค่ะ
พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองบอกว่า
นายปัณวิทย์หัวหน้าแก๊งเนี่ยนะ
มักจะเดินทางออกนอกประเทศอยู่บ่อย
โดยจะใช้ช่องว่างระหว่างพรมแดนค่ะ
ตอนนี้ก็เลย สั่ง การให้ ตมแนว ชายแดนเชียงแสน แม่สาย แล้ว ก็ชายแดน หนองคาย เนี่ยสกัด จับให้ทุกเส้น ทางเลย ที่มา รับขยายผลในเรื่องนี้ร่วมกับ ตำรวจภูธร ภาค หกและตำรวจภูธรภาค สี่นะครับนะ เพราะฉะนั้น
ส่วนการตรวจสอบเส้นทางการเงินนะคะ
ปรากฏว่าตั้งแต่สิงหาคมปีที่แล้วเนี่ย
ในพื้นที่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
กว่าหนึ่งร้อยล้านบาท

ถูกต้องแล้วเงินจำนวนกว่าหนึ่งร้อยล้านบาทนี้
เป็นของเครือข่ายแก๊งมันทุกเม็ดทุกบาททุกสตางค์เลย
และนายปานวิทย์คนนี้ก็มีหมายจับคดียาเสพติดอีกเพียบเลยค่ะ
ฟังประวัติกันหน่อยดีไหมคะว่านายปรณวิทย์หรือโกแก่คนนี้เป็นใครมาจากไหน

ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คือปีที่แล้ว
เขาเริ่มเปิดเฟซบุ๊คใช้ชื่อว่าเจ้าพ่อพิศนุโลก
โพสต์ข้อความเปิดรับสมาชิกรับยาเสพติดไปขาย
โดยไม่ต้องลงทุนหรือว่าเสียค่าสมัครอะไรเลย
คือโพสต์ในเฟซบุ๊กนะ โพสต์แบบอลางชางแบบว่า เออไม่กลัวกฎหมายอะ
บอกว่าใช้แค่บัตรประชาชนอย่างเดียว
รับไปขายได้เลยทันที

ใครอยากทำงานในจังหวัดพิศนุโลก
ทักแชทมาได้เลยนะ
เน้นเฟสจริงขอคนจริงไม่น้ำลายนะครับ

ส่วนเงินให้โอนมาหลังขายยาได้
ซึ่ง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนค่ะ
ปีที่แล้วนะตำรวจเขาก็กวาดล้างผู้ค้ารายย่อย
แต่นายปานวิทย์คนนี้หนีรอดไปได้

ก็ยังคงจำหน่ายกันอย่างต่อเนื่อง
เดี๋ยวรอเพราะตอนนี้ตำรวจเขาขยายผลใช่ไหม

เทพบุตรโซโลโกแก่มันทุกเม็ดคนเดียวกัน คนเดียว
หัวหน้าขบวนการค้ายาเสพติดรายสำคัญ
จ้างคนไปกระทืบคนที่เบี้ยวไม่จ่ายเงินค่ายา
ชื่อปัณวิทย์ปัณวิทย์หน้าตาแบบเมื่อหน้าตาเห็นแล้วนะครับ
แล้วที่สำคัญนะเวลาที่เขาโพสต์
รับสมัครคนที่เป็นแข้งขาเขาเนี่ย
มีผู้หญิงไปสมัครด้วยอะคืออยากเป็นอยากเป็นคน